สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จนถึงเที่ยงวันนี้ยังไม่ลงตัวครับ
ฉะนั้นยังจำเป็นจะต้องขีดเส้นใต้อัปเดตเรื่องการเมืองเป็นระยะระยะ
จนกว่าจะตั้งรัฐบาลได้ เพราะว่าใครที่เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้
คงจะต้องมีอาการเดียวกันหมดก็คือตั้งคำถามว่า จะอะไรกันนักกันหนา
แน่นอนครับธรรมชาติการเมืองคือการประสานผลประโยชน์และอำนาจ
ถ้าการประสานผลประโยชน์และอำนาจลงตัวทุกอย่างจบ
ถ้าการประสานผลประโยชน์และอำนาจยังไม่ลงตัว ทุกอย่างก็ยังไม่จบ
ฉะนั้นที่เป็นข่าวตั้งแต่เมื่อวานจนมาถึงวันนี้
เพราะยังประสานผลประโยชน์และอำนาจไม่ลงตัวครับ
อันนี้ถ้ามองในแง่ดี ก็เข้าใจได้ครับ
ว่าผลประโยชน์และอำนาจเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่า จะได้เก้าอี้กระทรวงไหน
เก้าอี้กระทรวงไหนที่จะขับเคลื่อน
สิ่งที่เขาไปหาเสียงไว้ได้มากที่สุด
วันนี้จึงมาจ่ออยู่ที่ กระทรวงเกษตรครับ
เพราะ ปัญหา พืชไร่ตั้งแต่เรื่องข้าวยางพารา มันสำปะหลังปาล์ม
ทุกสิ่งทุกอย่างเวลานี้รอการแก้ไขทั้งนั้น
เพราะช่วงเวลาที่ผ่านมา ผลิตผลพืชไร่เหล่านี้ราคาตกต่ำ
ชาวไร่ชาวนาชาวสวนเดือดร้อนกันไปหมด
เขาก็ฝากความหวังไว้ว่ารัฐบาลที่เข้ามาจากการเลือกตั้ง

พักการเมืองก็หยิบประเด็นนี้ ไปเตรียม ที่จะแก้ปัญหาให้
คิดโครงการขึ้นมาว่าจะไปแก้ปัญหายังไง
ทีนี้เมื่อมีโครงการมีนโยบายจะเข้าไปแก้ปัญหา
ถ้าไม่ได้ไปนั่งกระทรวงที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้เต็ม

ถ้ามองในแง่ดีนี่คือต้นเหตุที่ทั้งพรรคประชาธิปัตย์
และพรรคพลังประชารัฐต้องการจะยึดเก้าอี้รัฐมนตรีเกษตรไว้
เพราะ การแก้ปัญหา ให้ครบวงจรต้องเริ่มต้นที่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ซึ่งคุมคนกลไกทั้งหลาย
ของ ผลิตผลชาวไร่ชาวนาชาวสวน ว่าจะทำให้เงยหน้าอ้าปากดีขึ้นยังไง
ฉะนั้นแน่นอนครับเรื่องนี้จะต้องเป็นเป็นปัญหาแน่นอนว่าจะจบหรือไม่จบ

พลังประชารัฐก็อยากได้กระทรวงเกษตร
คุณสมศักดิ์เนี่ยตีตราจองไว้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่า
กลุ่มสามมิตรขอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร

คิดโครงการเอาไว้แล้วด้วยว่าถ้าได้นั่งกระทรวงนี้จะทำโครงการอะไร
ดูเรื่องงบประมาณเอาไว้แล้วด้วย
ว่าจะได้งบประมาณเท่าไหร่ก็ทำโครงการนี้
เดินหน้าล่วงหน้าไปแล้วในระดับหนึ่งด้วย
ฉะนั้นเขาต้องการ พักประชาธิปัตย์
ซึ่งเป็นพักที่จะเข้าไปร่วมหรือไม่เข้าร่วมนี่แหละ

เพราะก็ไปหาเสียงไว้เยอะ
ว่าจะมาแก้ปัญหาเรื่องราคาพืชไร่
โดยเฉพาะสินค้าหลักสองตัว ของภาคใต้
ยางพารากับปาล์มน้ำมัน
ยางพารากับปั๊มน้ำมันเป็นสินค้าหลักของภาคใต้
แล้ว ประชาธิปัตย์เขามีสอสอมากที่สุดในภาคใต้
ถึงแม้มางวดนี้ จะลดน้อยถอยลงไปเยอะ
แต่เขาก็มีความตั้งใจว่า
ถ้าเขาแก้ปัญหานี้ได้ ในอนาคต
สอสอภาคใต้จะต้องกลับมามากเหมือนเดิมอีก
เพราะได้โชว์ผลงานให้เห็น

ฉะนั้นเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีเกษตร
จึงกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นหัวข่าววันนี้

หนังสือพิมพ์หลายฉบับพาดหัววันนี้
นี่ไทยโพสต์บอกว่าชิงกระทรวงเกษตร ชิงกระทรวงเกษตร
อีกฉบับหนึ่งของไทยรัฐนี่แหละ ไทยรัฐบอกว่าเด้งเชือก
เงื่อนไขแก้รัฐธรรมนูลตู่ขอดูเอง
รายชื่อคอรมอใหม่ แล้วเป็นเหตุให้ ประชาธิปัตย์ฉุน
ฉะว่าก้าวไก่นี่ไม่ลงรายละเอียดนะให้ดูบรรยากาศเฉย
อีกฉบับหนึ่งปชปฉุนบิ๊กตู่ตั้งรัฐบาล
เลื่อนโหวตร่วมพลังประชารัฐ อันนี้แหละที่เป็นปัญหามาตั้งแต่เมื่อวานว่า
ตกลงตอนเย็นว่าจะโหวตกันร่วมหรือไม่ร่วม แต่ว่าประชาธิปัตย์ รอคำตอบ
จากพลังประชารัฐคำตอบไม่มา คำตอบไม่มาก็เลื่อนออกไปอีก
แล้วจึงจะต้องมาบอกว่าวันนี้ขอประชุมกันอีกรอบหนึ่ง
ฝ่ายพลังประชารัฐเขาคิดยังไงครับเอาลองดูหัวข่าว
พลังประชารัฐพปจรฮึ่มตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ปชปยื้อต่อรองหนัก รัฐบาลเสียงข้างน้อย
แล้วไม่ถึงครึ่งเอาแค่นั้นยังไม่พอ
หัวข่าวจากภักดิ์ชาติไทยพัฒนาซ้ำเติมเข้ามาอีก
ท่านดูหัวข้อข่าวนี้นะชาติไทยพัฒนางอแงมั่ง
โคต้ายังไม่นิ่ง แล้วก็ไฮไลท์อยู่ตรงนี้
ณัฐพลขู่ถ้ามีปัญหายุบสภา ทั้งหมดเนี่ย
เอามาเรียงเรียงแล้วถอดรหัสว่า ถ้า
ประชาธิปัตย์ พลังประชารัฐขอโทษ เขาเดินหน้าเลือกนายกก่อน
โดยไม่ต้องรอคำตอบ จากประชาธิปัตย์ทำได้ไหม
ทำได้ เพราะการเลือกนายกโดยรัฐมนูลใหม่
กับพรรค เล็กๆและพรรคภูมิใจไทยจบแล้ว เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเลือกนายกได้แล้ว
แล้วถ้าเลือกนายกตั้งเอาไว้ก่อนเขาคาดหวังว่า อำนาจต่อรองจะมีมากกว่า
อำนาจต่อรองของนายกคืออะไรล่ะครับ ถ้าเห็นท่าว่ามันจะไปกันไม่ได้จริง
จริงนายกก็มีทางออก อื่นสองทางเลือก
หนึ่งนายกตั้งรัฐบาลแล้วไปไม่ได้เสียงไม่พอปรับคอรมอใหม่
ปรับคอลโลมอใหม่จัดสูตรรัฐบาลใหม่แต่เรื่องนี้ดูจะยาก
เพราะว่าจะไปแซะออกมาจากฝั่งพักเพื่อซีกพักเพื่อไทย
ที่เขาก่อกันอยู่ เขาก็ไม่มา

ที่เป็นเครื่องมือของรัฐบาลเครื่องมือนายก
วุ่นมากนักยุบสภา บนพื้นฐานที่คิดกันว่า

หาเสียงกันมาลำบากยากเย็น
หมดเงินหมดทองไปตั้งเยอะแยะ
ฉะนั้นถ้าเจอมาตรการว่าไหนก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ด้วยกัน
ยุบสภาล้มโต๊ะยุบสภาซึ่งเป็นอำนาจของนายก
และถ้าคิดอย่างนั้นก็คิดว่า อาจจะทำให้ประชาธิปัตย์อ่อนตัวลง
ในการเจรจาร่วมรัฐบาล นี่ก็เป็นทางเลือก
เป็นทางเลือกฉะนั้นวันนี้ต้องคอยจับตาดู
ว่าประชาธิปัตย์จะเอายังไงเขาบอกเขาจะประชุมกันอีกรอบหนึ่ง
เขาบอกเขาจะประชุมกันอีกรอบหนึ่ง
ทั้งหมดนี้ทำให้เราที่ติดตามการเมือง
เรารู้สึกตรงกันว่ามันอะไรกันนักหนา
อะไรกันนักหนา ทำไมถึงเป็นอย่างนี้
การเมืองมันเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
คำตอบเพราะความพิกลพิการของรัฐธรรมนูล
และ บทเฉพาะการที่บรรยัติไว้ มันเพี้ยนไปหมด
เพราะโดยกลไกรัฐมนูลและบทเฉพาะการ
ทำให้พักที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุด
ตั้งรัฐบาลไม่ได้เลือกนายกไม่ได้
เพราะสวเป็นตัวการสำคัญ
ทำให้พักที่ได้คะแนนที่สองมาจัดรัฐบาล
เป็นนายกได้เพราะมีเสียงสวหนุน
แต่ตั้งรัฐบาลแล้วมีปัญหาเห็นไหมฮะ
เห็นความพิกลพิการของรัฐมนูลไหมครับ
เห็นความวิจิตพิษดารของ ของบทเฉพาะการที่เขียนไว้ในระยะห้าปีไหมครับ
นี่แหละมันคือต้นเหตุ ผิดฝาปิดตัว
ผลเอกชาติชายบอกว่าเราติดกระดุมเม็ดแรกผิด
อื่นก็ผิดหมดเพราะเม็ดแรกติดผิดแล้วนี่
เราติดกระดุมเม็ดแรกผิดเพราะรัฐมนูล
และบทเฉพาะการเขียนไว้อย่างนี้
นี่คือเรื่องที่กำลังคลากาสังกันอยู่เอานะ
วันนี้รออีกวันหนึ่งว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าไม่จบ
นักธุรกิจเขาบอกนี่เป็นการซ้ำเติมประเทศ
ซ้ำเติมปัญหาเศรษฐกิจแล้วจะยิ่งเยื้อรังเข้าไปอีกครับ
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คครับ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ฮะก็กายหน้าผากกันต่ออีก โอ้กลุ้มใจ

ต้องรอวันนี้อีกวันหนึ่งฮะรอวันนี้อีกวันหนึ่ง
จริงเที่ยงเดี๋ยวเห็นพลังประชารัฐบอกว่าจะมีออกมาแถลง

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
ถอดรหัสให้เราดูทิศทางการเมืองว่าจะเป็นอย่างไรต่อ
อะไรเป็นไปได้อะไรเป็นไปได้มากได้น้อยบ้างนะฮะ
ตอนนี้แต่ละพักก็ออกมาน้อยอกน้อยใจ
อยากให้แห่ขันหมากไปขอแบบจริงจังนะ
ค่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะเพราะว่าเอาจริงคืออย่างเมื่อวานนี้
นายราเมฆโคศกของประชาธิปัตย์เองเขาก็บอกว่า
โฆษกของโฆษกของประชาธิปัตย์เขาก็บอกว่าวันที่พลังประชารัฐมาเนี่ย
อย่าเรียกว่าแห่ขันใหม่อย่าเรียกว่าเอาสินสอดมาเลย
ก็ถือว่าเป็นการเทียบเชิญเป็นการพูดคุยกัน

ถ้าเกิดในอนาคตจะต้องร่วมงานกันจะออกมาในรูปแบบไหน
ความเคลื่อนไหวของคุณอนุทินอีกนะฮะ
กับคำว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อย
เพราะว่าเมื่อสักชั่วโมงก่อนมั้งคะ
เหมือนกับคุณอนุทินก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่งไว้เหมือนกัน
บอกว่าถ้าเกิดว่าประชาธิปัตย์ไม่มาก็จะต้องลบผมออกด้วย
เพราะถ้าเกิดว่าผมไปร่วมเนี่ยมันก็จะผิดจากที่ผมเคยพูด
เพราะว่าเคยพูดไว้ว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลเสียงข้างน้อย

ส่วนเที่ยงวันนี้พลังประชาบรัฐว่าจะตั้งโต๊ะแถลงถึงสถานการณ์ต่างๆ